ดูในเรื่องของวอลด้านหลังที่ขึ้นกันอยู่ดีกว่า
หนุ่มหัวร้อนแพ้เสียงแตร่โชว์กลางถีบรถ
โอ้โหบอกเลยว่าสาวพัทยาคนนี้ไม่รู้จะเป็นวันอะไรของเธอจริง
เธอบอกนะคะว่าขับรถอยู่ดีนะคะเจอปาดเขาให้
ก็เลยบีบแตร่เตือนไปปุ๊บคุณพี่ผู้ชายหวั่นไหวต่อเสียงแตรเหลือเกิน
ขับรถตามตามถีบรถเธอแบบ นี้ค่ะ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ?

คุณผู้ชมค่ะดูจากคลิปเนี่ยเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ก่อนเกิดเหตุนะแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ตามไม่หยุดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะนางสาววริษฐาจินดาการอายุ ยี่สิบหก ปี
เขาเป็นสาวลูกจ้างเมืองพัทยาเดินทางมาพบสื่อมวลชนนะ
มาร้องสื่อเลยมากับกล้องวงจรปิด
บอกพี่เอาไปออกข่าวหน่อยเป็นเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเขาจริง
เล่าให้ฟังว่าเหตุมันเกิดวันพุธที่สิบหกพฤศจิกายน
เนี่ยตามภาพเลยจักรยานยนต์สีแดงใช่ไหม
เขาก็ขี่กันมาอยู่ดีขี่มา
จะเดินทางไปทำงานที่สาราว่าการเมืองพัทยา
ใช้เส้นทางแถวซอยสนามก๊อฟสยามคันที่คลับค่ะ
ระหว่างที่เขาขี่อยู่เลนซ้ายสุดนี่นะ นี่นี่
มีผู้ชายรูปร่างใหญ่ด้วยสวมเสื้อคลุมแขนยาวสีน้ำเงิน

ขี่จักรยานมาเขามีคนซ้อนท้ายด้วยนะ
เลาะขวาแล้วก็หักเลี้ยวตัดหน้ารถยนต์เข้ามายังเลนซ้าย
ขณะที่เธอก็ขี่มาทางตรงดีค่ะ
มันกระชั้นชิดไงเธอก็ตกใจเหมือนกัน
ก็เลยบีบแตร่เตือนไปนิดเดียวเท่านั้นเอง
แล้วก็หักหลบขี่ตรงไปตามเส้นทาง

หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เกิดความไม่พอใจค่ะ

แล้วก็ตะโกนด่าถ้อยคำหยาบคายแจกกล้วยด้วยพี่เบิร์ต

ตามมาดักช่วงสัญญาณไฟจราจรเธอขี่หนีค่ะ

เลาะเลนขวามาตัดหน้ารถ
เขามาเลนซ้ายเขาก็บีบแตร่เตือนไง
ก็ไม่ได้กะว่าจะมีอะไรสุดท้ายเนี่ยตามคลิปตามภาพเลยค่ะนะฮะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
เขาจะแทรกเพื่อที่จะเข้ามาเลนหนู
แต่ว่าหนูมาตรงซึ่งทางตรงของหนูมันมีรถตู้ทึบบังอยู่

พอหนูจอดเสร็จปุ๊บหนูก็เลยจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา

แล้วก็เดินลงมาถามหนูคำแรกว่า
มึงจะเอาไหมหนูก็ต่อยทีนี้ก็เข้ามาต่อยหนูเลย
โอ้โหใจเย็นหน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะพี่จ๋า
มาถึงปุ๊บไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงก็ต่อยกันมาเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดูคลิปเต็มแล้วจัดการด่วนนะคะเรื่องนี้